ไปดูไม่รู้ว่าเป็นงานแต่งหรืองานวันเกิดกันแน่นะคะสำหรับคู่รักคู่นี้นะคะ
คุณตอสแล้วก็คุณนุ่นคุณผู้ชมไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าภาพเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
หลายคนก็แซวนะคะว่าตกลงนี่มันงานแต่งหรืองานวันเกิดกันแน่

เอาเร็วๆสิ
ปิด เออ เออ จุ๊บ
แซวกันนะคะโอ้หลายคนบอกจูบเลยจูบเลยเออไม่ใช่ผิดงานนะคะ
เห็นวางมือแบบบนตัดเค้กแถมเสียงเชียร์ในบ้านเนี่ย

เวลาบ่าวสาวเขาแต่งงานเนี่ยก็จะมีการแบบจัดลำดับมือ

ภาพนี้นะคะน้องสาวคุณตอสโพสต์ลงไอสตอรี่ค่ะ
ฉลองวันเกิดครบรอบ สี่สิบสอง ปีของคุณตอสนั่นเองค่ะ

ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าปกติคู่ตอสนุ่นเนี่ย

แฟนคลับก็อดแซวกันไม่ได้นะคะว่า

อย่างที่เชอรี่บอกไปมีแย่งชิงนะคะ
ใครจะวางมือไว้ข้างบนไปอีกนะคุณผู้ชม
แต่แน่นอนค่ะอย่างที่เห็นในคลิปเลย
ผู้ชนะก็คือต้องเป็นฝ่ายหญิงแน่นอนนะคะ

อีกหนึ่งครอบครัวแล้วกันน่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะ

พ่อบลุ๊กดนุพรปีนี้อายุครบ

ทั้งครอบครัวก็จริงค่ะแต่ที่ต้องแซวกันหน่อยค่ะ
คือความน่ารักของคุณกบสุวนันค่ะ

ใหญ่ให้คุณสามีเป็นของขวัญวันเกิดนี่
ไปชมคลิปแห่งภาพความประทับใจเลยค่ะ
แต่เขาน่ารักเนาะหวานดีไม่มีตกจริงๆค่ะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะคุณผู้ชมนะเห็นครอบครัว